สำหรับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญรางวัลจากโอลิมปิกนะครับ
นอกจากที่จะได้ความภาคภูมิใจและก็กำลังใจจากคนในชาติแล้ว
สิ่งที่ตามมาก็คือเงินอัดฉีดที่ทั้งภาครัฐ แล้วก็เอกชนพร้อมที่จะมอบให้เป็นขวัญแล้วก็กำลังใจนะครับ
วันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่านักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกแต่ละชาติ
จะได้รับเงินอัดฉีดจากการแข่งขันกันเท่าไหร่บ้างนะครับ

ก็ได้มีการเปลี่ยนอัตราแลกเงินตามอัตราแลกเงินในวันนี้

ไปดูประเทศที่ได้ไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทก่อน
สาม ประเทศนี้ใครได้เหรียญทองได้เงินไปประมาณอย่าง

อาฟริกาใต้ก็จะได้ไปประมาณ หนึ่ง ล้านสอง

แล้วก็ฝรั่งเศสสองล้านสองแสนบาท
ทีนี้เราไปดูประเทศที่ให้เงินอัดฉีด
สำหรับผู้ที่ได้เหรียญทองเกินห้าล้านบาทกันบ้าง

ก็จะมีอิตาลีคาซักสถานแล้วก็อาเซอร์ไบจัน
ดูอิตาลีให้ประมาณ หก ล้านบาท
คาซักสถานก็เกือบ แปด ล้านนะครับ
ส่วนอาเซอร์ไบจันก็ แปดล้านแปดแสน
คาซัคสถานกับไอเซอร์ไบจันอันนี้อยู่ในเอเชียกลางนะครับ
ส่วนประเทศในอาเซียนให้ไม่น้อยทีเดียว
อย่างเช่นที่อินโดนีเซียใครได้เหรียญทองก็จะได้ไปประมาณ สิบสาม ล้านบาท
ส่วนสิงคโปร์ซึ่งเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเป็นครั้งแรก
ทีนี้มาดูเงินอัดฉีดของประเทศไทยกันบ้าง
ไปแล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าจากอาเซียนเท่าไหร่
เดี๋ยวเราไปดูว่าประเทศไทยให้เงินอัดฉีดจากภาครัฐนี้เท่าไหร่
อันนี้เฉพาะจากภาครัฐอย่างเดียวนะครับเหรียญทอง
ใครได้มาก็คือ สิบ ล้านบาท ถ้าคิดว่ามาแล้วก็จะรับเป็นก้อนเดียวเลย
แต่ถ้าเกิดทยอยรับ แบ่งเป็นก้อนๆเป็นช่วงๆไปนะครับ
ก็จะได้รวมทั้งหมดประมาณ สิบสอง ล้านบาท
ส่วนเหรียญเงินก็จะได้ หก ล้านบาท
แล้วก็ทางด้านเหรียญทองแดงก็จะได้ สี่ ล้านบาท
อันนี้ไม่รวมเงินอัดฉีดจากภาคเอกชน
ซึ่งก็จะน่าจะมีผู้ที่มีการเสนอที่จะให้เงินสนับสนุนหลังจากที่กลับมาแล้ว
ซึ่งเงินรางวัลก็น่าจะได้มากกว่า สิบ ล้านบาทอย่างที่เห็นนะครับ
แต่ก็มีอีกหลายประเทศเช่นเดียวกันนะครับ
ที่แม้จะได้เหรียญทองแต่ก็ไม่ได้อะไรเลย
มีตุ่นตัวอย่างสำหรับประเทศที่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ

นั่นก็คือประเทศสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนั้น

อันนี้ไม่ได้เงินอัดฉีดใดทั้งสิ้น
แต่ก็มีบางประเทศเช่นกันที่อาจจะให้สิทธิพิเศษ

หรือว่าอย่างที่เยอรมนีนะครับไทยที่ได้เหรียญทอง

ก็จะได้สิทธิ์ในการดื่มเบียร์ฟรีตลอดชีวิตนะครับ